สำหรับเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในไทยเนี่ย
มันก็คืออย่างที่บอกว่าไปเจอที่ตลาดกลางกุ้ง
ทีนี้พอมีคำว่ากุ้งเข้ามาตอนนี้กุ้งขายยากแล้วคือคนไม่กล้าไปซื้อทานด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งความไม่มั่นใจในเรื่องของการบริโภคอาหารทะเลหรือว่ากุ้ง
ก็เลยทำให้ทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งพ่อค้าแม่ค้าได้รับความเดือดร้อนกันขายของไม่ได้นะคะ
วันนี้เครือข่ายประชาชนอาสาเขาก็เลยพาเกษตรกรเปิดท้ายขายกุ้งหน้าทำเนียบกันเลยค่ะ
และเรียกร้องรัฐบาลว่าให้เร่งช่วยเหลือเยียวยาคนเลี้ยงกุ้งที่เขาได้รับผลกระทบด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจตลาดขายของสดที่มุกดาหาร
พ่อค้าแม่ค้าสายหน้าเป็นแถวค่ะพอถูกถามถึงยอดขายของอาหารทะเลโดยเฉพาะกุ้ง
ซึ่งพบว่าหลังมีข่าวการระบาดของโควิด สิบเก้า ลูกค้าส่วนใหญ่กังวลไม่กล้าซื้อกลับไปปรุงอาหารทานนะคะ
สิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าทำได้ตอนนี้ก็เลยต้องยอมขายราคาเท่าทุนหรือขาดทุนกันไปเลย
ดีกว่าต้องทิ้งเปล่านะคะทั้งที่จริงช่วงนี้มันเป็นช่วงขายดีนะ
ใกล้สิ้นปีคนเฉลิมฉลองไงซื้ออาหารทะเลกันไปใช่ไหมคะ
แต่ถ้าขายหมดล็อตนี้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวคงต้องพักการขายไปก่อนเลย
ก็อยากสื่อสารไปถึงผู้บริโภคมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยเถอะ
ยืนยันถึงแหล่งที่มาของอาหารทะเลสดไม่ได้รับมาจากสมุทรสาคร
ขณะนี้ตลาดปิดแล้วนะคะที่สมุทรสาครอีกทั้งส่วนใหญ่รับมาจากภาคใต้

เครือข่ายประชาชนอาสานำโดยนายปิยรัฐจงเทพหรือโตโต้
นำเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจากนครปฐม
ก็ขนเอากุ้งขาวสดจากบ่อหนึ่งตันเลยค่ะ
ปักหลักขายที่หน้าธรรมเนียบเลยราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
เริ่มเปิดขายตั้งแต่ช่วงแปดโมงครึ่งที่ผ่านมา
ปรากฏว่าก็มีประชาชนสนใจมาต่อแถวซื้อกันคึกคักเลยนะคะ
บอกว่ารู้ว่ามีการมาขายกุ้งที่หน้าธรรมเนียบเพราะเห็นจากข่าว
ก็สนใจประกอบกับราคาที่ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ปกติเนี่ยถ้าไปซื้อที่ตลาดกุ้งขาวอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทเลยนะคะ
และสิ่งสำคัญคนที่ไปซื้อเขาบอกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่ง
ในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วพอดีแฟนชมทีวีอยู่ก็ได้เห็นคลิปของคุณโตโต้ว่าเอากุ้งขาวมาขายเป็นตัน เราก็มีใจอยากจะมาช่วยกันนะคะ เพื่อที่ว่าก็ไม่รู้จะช่วยทางไหนก็ได้ที่แค่นี้แหละ ค่ะที่จะช่วย ประชาชนด้วยกัน นะคะว่า ไม่กลัวค่ะ ไครับตอนนี้มี พี่ราษฎรนะครับบริจาคเงินจำนวน หนึ่งพันบาทนะคะเพื่อชื่อ เพจ ขุนแผน นะคะม่ กลัวว่า กุ้งจะ
อันตรายเพราะว่าเราทำสุกนะคะ ขณะที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจากนครปฐมนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราค่ะว่าหลังสถานการณ์แพร่ระบาด
กุ้งที่โตเต็มวัยไม่สามารถนำออกขายได้เลย
แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้กุ้งก็ตายเพราะกุ้งมันอายุสั้น

เกษตรกรลำบากกันมากไม่มีใครช่วยเหลือ
อยากให้รัฐบาลมาดูแลหน่อยนะคะ
จะนำไปแปรรูปหรือจะมีแผนอื่นยังไง
จะเยียวยายังไงก็ช่วยหน่อย
เพราะว่ารัฐบาลก็เป็นคนสั่งปิดตลาดค้ากุ้ง
อย่างไรก็ตามการขายกุ้งวันนี้ได้รับผลตอบรับที่ดีอย่างที่บอกค่ะ
กุ้งขาวหนึ่งตันเนี่ยหมดในเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ
เช่นเดียวกับกองพันทหารราบที่สองกรมฐานราบที่หนึ่งที่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคะ
ที่ซื้อกุ้งขาวจำนวน สามสิบ กิโลกรัมไปทำอาหารมื้อพิเศษ
ให้กับพลทหารกองประจำการได้รับประทาน

ก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรผ่านวิกฤตนี้ไปก่อนนะคะ
ในโลกโซเชียลค่ะก็มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งที่คนในคลิปเนี่ยเอาเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิไปวัด

แต่ไปวัดอุณหภูมิกุ้งที่วางเรียงรายอยู่บนถาดน้ำแข็งในร้านหมูกระทะ
และระบุบอกว่าวัด ไข้ทุกตัวปลอดภัยทุกตัว ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการสร้างสีสันผ่อนคลายความเครียดในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเนี่ยเล่นมุกต่อกันจำนวนมาก
บางคนบอกว่าเอาวางกุ้งเว้นระยะห่างหน่อยสองเมตรเพื่อความปลอดภัย
บางคนบอกว่าตัวไหนมีอาการกักตัวไว้สิบสี่วันก่อนแล้วค่อยเอามาขายนะ
ก็บอกว่าอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยให้กุ้งด้วย
บางคนก็มาย้ำถึงวิธีการบริโภคให้ปลอดภัยตามคำแนะนำของหมอก็คือ
ปรุงให้สุกก่อน นะคะ อาหารปรุงสุกเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ใช่ ค่ะ
คือคนไทยมีความอารมณ์ขันนะคะ ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ยิ้มได้
อย่างที่บอกไปนะคะนำไปปรุงสุกสามารถทานได้เหมือนกัน ค่ะทานได้อย่างปลอดภัย อืม ค่ะ